ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าสำหรับประเด็นดังในช่วงนี้เลย
ก็คือการทำร้ายร่างกายที่สถานบันเทิงชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
วันนี้นะคะผู้เสียหายซึ่งก็คือลูกชายของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
เข้ารับการผ่าตัดที่ดั้งจมูกนะคะ
ทำให้แพทย์นั้นงดเข้าเยี่ยมเพราะว่ากลัวจะติดเชื้อ
ขณะที่ตำรวจเชียงใหม่ตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะขอออกหมายจับผู้สั่งการค่ะ
นางปุญญวัจนามคาวิสันมารดาของนายอิสรานุวัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่ง
และเป็นลูกชายของพลตรีวิทยา วันคาวิสันนะคะวัคคาวิสัน
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบแปด จังหวัดน่าน
ที่ถูกกาดคุมผับร้านมาลินสกายจังหวัดเชียงใหม่
รุมทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเปิดเผยว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะแพทย์ได้นำลูกชายเข้าไปผ่าตัดดั้งจมูก
และสั่งงดเยี่ยมเนื่องจากเกรงแผลจะติดเชื้อนะคะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ลูกชายเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
แต่ว่ายังเจ็บที่แผล
ส่วนช่วงบ่ายค่ะนางสาวจอมขวัญเหลาเพชรและทีมงาน
จะลงพื้นที่สัมภาษณ์เปิดใจกรณีที่ลูกชายถูกทำร้ายร่างกาย
เพื่อนำเสนอผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญทางไทยรัฐทีวีค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะคะที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
พันธุ์ตำรวจเอกสรายุทธสงวนโพไค
เป็นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ประชุมพนักงานสอบสวนค่ะมอบหมายงานแล้วก็เรียกพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อที่จะรวบรวมพยาหลักฐานก่อนขอศาลออกหมายจับผู้สั่งการนะคะ

ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพครั้งนี้ด้วยค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวนะคะว่า
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องสืบสวน
แล้วก็ดำเนินการไปตามพยานหลักฐานตามขั้นตอน
รวมทั้งต้องดูผลวินิจฉัยอาการจากแพทย์ด้วย
เพื่อที่จะเอาผิดตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดให้ได้นะคะ
ส่วนการที่สถานบันเทิงดังกล่าวเปิดใกล้สถานศึกษา
ต้องขอดูรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่ว่าขออนุญาต
เปิดเป็นร้านอาหารหรือสถานบันเทิงนะคะ
พร้อมให้ความมั่นใจตำรวจที่ทำคดีนี้
ไม่ต้องเกรงกลัวอิทธิพลท้องถิ่น
เกรงว่าจะถูกสั่งย้ายใดค่ะ